เป็นผู้ต้องหาที่หนีหมายจับคดียักยอกทรัพย์ ค่ะ
เคยหลอกเอาจักรยานยนต์ของนายจ้างไปแล้วไม่มาเอามาคืนนะ
บอกว่าจะขอยืมขี่ไปฉีดวัคซีนโควิดหน่อย
สุดท้ายเนี่ยเขาหาทางหลอกล่อจนออกมาในพื้นที่ตรงนี้จนได้นะครับ
พอเห็นตำรวจมาเนี่ยวิ่งหนีนะครับแล้วใช้วิชาพรางตัว
บอกว่ามีวิชาพรางตัวนะฮะสุดท้ายตำรวจก็ตามเจอจนได้นะครับ
นี่ฮะ ค่ะตำรวจมาจับแล้วยังทำเป็นนิ่ง ยังทำเป็นนิ่งคิดว่าเขาไม่เห็นคุณเหรอคะ
บอกผมพรางจนหลับ
จริงเหรอตำรวจจับแขนยกแขนมันยังไม่รู้สึกตัว
บอกหลับนึกว่ารอดแล้วไม่รอดนะฮะ
ไปนอนข้างข้างบ่อน้ำแล้วเอาใบไม้เนี่ยโอ้ยเนี่ย
มาปิดมาพรางตัวเองใหญ่เลย

เนี่ยตำรวจมาเจอผมเนี่ยเพราะว่า
ของขลังของผมเนี่ยหล่นนะ
ถ้าของขลังของผมที่มีติดตัวไม่หล่นเนี่ยยังไงตำรวจก็ไม่เจอ
นี่ฮะสอนอบังเขนไปจับจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ

คือวิ่งหนีตำรวจเข้าไปป่าตรงนั้นนะครับ
สุดท้ายก็ถูกหาเจอจนได้
คือของขลังที่ติดตัวระหว่างทางเนี่ยแล้วหายเนี่ย

อย่างนั้นไม่มีทางเจอผมหรอกสุดท้ายเจอจนได้นะฮะ
ความจริงไม่เกี่ยวหรอก แม่ ตีใหญ่บางเขน โดนซะแล้วนี่ฮะตีใหญ่บางเขน นี่
สอบไปสอบมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนะฮะที่ไปคุมตัวได้นะครับ
แถวถนนเทพรักษ์วัชรพลนะฮะก่อนถึงปั๊มน้ำมันที่แถวเขตบางเขนกรุงเทพนะฮะ
คือในบอยเนี่ยตอนที่ตำรวจก่อนจะได้ตัวเนี่ยคือมาจอดรถกระบะอยู่ข้างทาง
แล้วตำรวจก็เดินเข้าไปเพื่อจะขอตรวจสอบตรวจค้นเห็นตำรวจเนี่ยรู้ว่าตัวเองมีหมายจับ
วิ่งหนีข้ามเกาะกลางถนนพุ่งเข้าป่าฮะเดินลุยน้ำป่ากกแถวนั้นแล้วหายไป
ตำรวจก็หานะครับสุดท้ายเนี่ยไปนอนอยู่เอาใบไม้แห้งเนี่ยโกยมาทับตัวเอง
แต่กลบไม่มิดนะคะโกยมากลบไม่มิด ค่ะ ไม่มิดฮะ แต่ถ้าส่องไฟมาไม่ถึงก็อาจจะไม่เห็น
ใช่ไหมมีขอบปูนข้างบ่อน้ำพอดีในบอยบอกว่าแหม่ระหว่างที่ผมวิ่งหนีตำรวจเนี่ย
เห็นตำรวจแล้วผมตกใจวิ่งหนีเนี่ย เหรียญพระเกจิชื่อดังที่ผมห้อยติดตัวอยู่เนี่ย
แล้วก็ตะกรุดด้วยเอาไว้ช่วยกำบังกายเนี่ยมันลน ค่ะไม่อย่างนั้นตำรวจไม่เจอตัวผมหรอก
เขาบอกเขาหลับไปเลย พรางจนหลับเลยสุดท้ายตำรวจมาปลุกให้นะครับ
ทีนี้ถามว่าไปจับได้ยังไงแล้วทำไมถึงมาตรงถนนแถวนั้นได้เมื่อคืนนี้นะฮะ
คือในบอยเนี่ยเมื่อคืนนี้เขานัดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้จักกันทางเฟซบุ๊กบอก
ว่าอยากจะเจอขอเจอหน่อยแต่ท่านผู้ชมฮะ
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับภรรยาของนายจ้างของนายบอย
ในบอยเนี่ยยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับ
ถูกนายจ้างแจ้งความที่สอนอบางเขนว่าไปยักยอกทรัพย์เป็นรถจักรยานยนต์ของนายจ้างเขา
อ้างว่าจะขอยืมรถเนี่ยขี่กลับไปฉีดวัคซีนโควิดที่บ้านหน่อย

แล้วหายไปเลยนะเชิดรถหายไปเลย
ในจ้างก็คือคุณพัฒนาศักดิ์นะ
บอกว่าในบอยเนี่ยเคยมาทำงานที่ร้านเชื่อมโลหะของเขาสักปีนึง
ก็ดูเป็นคนขยันขันแข็งทำงานแบบโอ้โหเป็นที่ไว้วางใจ
ก็ให้ยืมจักรยานยนต์นะสุดท้ายเนี่ยหนีหายไปเลยนะครับ
แจ้งความเอาไว้ยังตามตัวกันไม่ได้
แต่รู้ว่ามีเฟซบุ๊กก็เลยให้เพื่อนสนิทของภรรยาที่เป็นหญิงสาวหน้าตาดี

เขาทักแชทไปคุยกับนายบอยทางเฟซบุ๊ก
หวานล้อมต่างนานาออกอุบายนู่นนี่นั่น
เมื่อคืนนี้ในบอยเนี่ยตกหลุมพราง
ขับรถมาหาหวังจะเจอหน้าสาวที่รู้จักกันทางเฟซบุ๊ก

พอไปแจ้งความเสร็จปุ๊บตำรวจเขาก็รับเรื่อง
ลงบันทึกประจำวัน แล้วก็ออกหมายเรียก

พอพอออกหมายจับเสร็จปุ๊บผมก็คิดว่ามันไม่ได้รถหรอก
ผมก็ไม่ได้อยากจะได้ไม่อยากได้รถเพราะมันก็ไม่แพงอะไรพี่
แต่มันเสียความรู้สึกไงเราคนรู้จักกันเนอะ
แล้วตอนนี้แฟนผมเขาก็เลยให้เพื่อนเขาติดต่อให้
ติดต่อก็คือเพื่อนเขาก็หน้าตาดีเนอะอะไรอย่างนี้
ก็ติดต่อเหมือนเข้าไปทักเฟสผิดกัน
เขาไปทักเฟสผิดว่ารู้จักคนนั้นอ๋อคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ

คุยมาเรื่อยเลยตั้งแต่เป็นเดือนแล้วตั้งแต่สิงหากันยา
เขาก็บอกว่าเออรักนะคิดถึงนะอะไรอย่างนี้บอกกับเรานะคะ
แต่ว่าถ้าจะมาหาคือเหมือนส่วนตัวเขาเองเงินไม่ค่อยมีด้วย
เขาบอกกับหนูนะพี่แต่ความจริงเป็นไงหนูไม่รู้
แล้วเขาก็บอกกับหนูว่าเงินไม่มีเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่กลับมากรุงเทพจะมาหานะ
หนูก็เลยคุยกับเพื่อนตกลงกันว่าเอองั้นเราล่อให้เขามาหาเราดีกว่า
แล้วหนูก็เลยถามจุดอ่อนของผู้ชายคนนี้ว่ามันเป็นคนยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
เพื่อนก็บอกว่ามันชอบแบบชอบของแบรนด์เนม
ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงเราเป็นสายเปย์เหมือนแบบว่าซื้อของให้นะฉันซื้อของให้เธอ
เธอมาหาฉันสิจะได้มาเอาของอะไรอย่างนี้
นี่ฮะบอกจะซื้อของแบรนด์เนมให้รีบขับรถกระบะมาหา
แต่ตอนที่ไปเนี่ยเอาจักรยานยนต์ในจ้างเข้าไปแต่พอสาวนัทเนี่ยขับกระบะมาหาเลย
ตำรวจกระโดดหนีเลย สอนอบังเขนก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับ
คือในบอยหรือว่าตีใหญ่บางเขนเนี่ยบอกว่าได้จักรยานยนต์ของนายจ้างแล้วเนี่ย
ขี่กลับไปนู่นเลยฮะบ้านเกิดที่สุรินทร์เลย
คือเขาอ้างบอกผมก็ไม่ได้ตั้งใจขโมยนะผมก็กะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
คือผมกลับไปบ้านแล้วผมจะไปฉีดวัคซีนคนแล้วผมรู้สึกมันป่วย
เหมือนจะเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปตั้งแต่ยี่สิบเก้ากันยา
กะว่าถ้าหายดีเนี่ยแล้วถ้าผมหาเงินมีตังค์เติมน้ำมัน
ผมจะขี่รถจักรยานยนต์กลับมาคืนนายจ้างที่กรุงเทพ
นี่แต่พอสาวนัทนี่ขับกระบะมาหาเลย

จ้งในจ้างไม่สนแล้วเหรอคะ ไม่สนเลยฮะ